สาเหตุที่วันนั้นตัดสินใจที่ไปเที่ยวอังกฤษด้วยกันใช่ไหมคะแล้วตัดสินใจคุกเข่าขอกรแต่งงาน จริง

คือผมมีโอกาสได้ไปเล่นที่อังกฤษพอดี

ซึ่งจัดโดยเอ่อน้องๆนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาไทยที่เรียนที่ลอนดอนนะครับ
เพราะว่าคือที่นั่นเนี่ยมันทุกคนทราบดีว่ามันสวยครับ
แล้วก็อีกอย่างเราไม่ได้ไปได้ทุกวันนะครับ
เพราะว่าการขอแต่งงานมันคงไม่ได้ขอกันในทุกๆวันนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันดูน่าจดจำแล้วก็พิเศษหน่อยก็เลยเลือกเป็นที่นี่
แล้วอีกอย่างคือรู้สึกว่า เราคบกันมาก็พอสมควรมันมันก็หลักปีแล้วครับ
ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะพอดีก็เลยเลือกที่จะขอแต่งงานครับ
เราถ่ายรายการด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะครับเราถ่ายรายการด้วยกันค่อนข้างบ่อยก็จะพยายามแบบ คือตอนแรกที่ยากที่สุดคือแหวน
ครับเจอกันบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
รู้จะเอาแหวนไปซ่อนที่ไหนอะไรเงี้ยครับก็เลย แต่แต่คือแหวนเนี่ยมาก่อนวันที่จะจะไปทริ ปเนี่ย เออประมาณสองอาทิตย์ ยากมากในการที่จะซ่อนครับแต่ก็แต่ก็ซ่อนมาได้จนกระทั่งแบบรอดมาได้ แล้วก็เอ่อพ้นมาจนกระทั่ง อืม บินอืม อ่า อ่า

เป็นข่าวดีแรกของของเราทั้งคู่ นะครับ เพราะว่ามันเป็นปีใหม่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของเรา เรื่องแรกที่น่าจะดีที่สุดในชีวิตของของคนสองคนที่รักกันก็น่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงาน ก็เลย รู้สึกว่าอยากจะเริ่มครับ อืม ค่ะ อืม ด้วยด้วยระยะเวลาในการคบกัน คนอาจจะมองว่าเร็วเกินไป ในการแบบใช้ ชีวิตคู่กันอะไรเงี้ย ทั้งคู่เลยค่ะ มีความ คิดเห็นยัง ไงอืม เร็วไป ไหมอะไรอย่าง งี้ อันนี้ถามผมหรือถามน้องกรณ์ครับ ให้น้องกรณ์ตอบ บ้างก็ได้ อ่าไหนให้กรตอบบ้าง คือคือก็มองว่าการคบกันระระยะเวลามัน
ไม่น่าจะเกี่ยวค่ะ มันอยู่ที่ว่าคนสองคนจูนกันได้มากแค่ไหน แล้วก็ความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ก็ คิดว่า อืม มัน น่าจะสุกงอมพอสมควร คือครับครับ คือ
สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่า เอ่อความรัก มัน จริง ๆ แล้วมันมันมันมันน่าจะแปรผกผันกับเวลา คือ คนเราถ้าใช่เวลาก็ไม่สำคัญครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชีวิตผม เอ่อผิดพลาดอะไรมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เอ่อ

ด้วยอายุด้วยประสบการณ์ต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกว่า
เราอยากจะใช้ชีวิตแบบมั่นคงแล้ว

เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราต้องไปมองหาคนที่อยู่ไกล
ทั้งที่เรามีคนที่ดีที่สุดอยู่ใกล้เราอะไรเงี้ยครับ
แล้วหลังจากที่เราคบกันมาเราก็รู้สึกว่า
น้องเป็นคนทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ผมเลิกเลิกทำอะไรแย่ๆหลายๆอย่างนะครับ
เลิกดื่มเลิก เอ่อเลิกใช้ชีวิตที่มันเปลืองเปลืองตัวเองนะครับ
แล้วก็เอ่อกลับมาออกกำลังกายเก็บตังค์มากขึ้น

แล้วก็วางแผนชีวิตคู่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่รักน้องกรมาก

น่าจะ เป็นคนนี้จริงๆคนรอบคนรอบตัวของเราเขาตกใจไหมคะหรือว

หรือว่าเราตัดสินใจคนเดียวครับพี่เป้ เออเพื่อน
พื่อนของผมเนี่ยมาทราบตอนก่อนที่จะไปทริปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ
ก็คือจริงๆแล้วคือผม plan ไว้พอสมควรแล้ว
แล้วก็พยายามจะให้ให้เพื่อนๆเป็นคนช่วยเก็บโมเมนต์ดีๆไว้มากกว่า
ให้เหตุการณ์มันดูเนียนที่สุด

ข้างเยอะนะคะ ก็ มันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็เปลี่ยนตัวเอง แล้วก็จริงๆเราทั้งสองคนเปลี่ยนตัวเองกันทั้งคู่ปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆค่ะ
ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดี อืม
ค่ะ ขอถาม น้องนนท์นิดนึงว่าย้อนกลับไปตอนที่เขาคุกเข่าเรา รู้ รู้สึก ยังไง บ้างมีตัง หงิดใจหลายคนเนี่ยอืมอืม รู้สึกยังไง ตกใจวินาทีนั้น

ถ้าพี่พี่เห็นเห็นคลิปแล้วจะได้ยินกรพูดคำว่าจริงจริงปะเนี่ย
คือคือมันจำอะไรแทบไม่ค่อยได้ค่ะตอนนั้นมัน
มันชา มันงงมันช็อกไปหมดเลย อืม

มันหนาวด้วย แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ในวงหรือว่าพวกทีมที่ช่วยกันถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย

แต่จริงๆเราคิดอยู่แล้ว เขาพูดว่าอะไรตอน
คือวันนั้นเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ว่า
ผมทำเป็นเหมือนกับการถ่ายรายการครับ

ก็ทีนี้เออเราเราทำไปในคอนเซปต์วันนั้น
ถ้าคุณขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างบนโลกใบนี้
อะไรก็ได้แล้วความและคำขอนั้นจะเป็นความจริง

ถามทุกๆคนไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมาถามน้อง
ว่าแบบว่าแล้วของหนูล่ะ
เขาบอกว่าขอให้เขามีความสุขทุกๆวัน

อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แล้วเสร็จแล้วทีนี้ผมก็เลยบอกบอกว่า
รู้เปล่าว่าครับความความคิดของเราอะ
ที่เราอยากจะขอเราอยากจะขออะไร

มันจะมีแหวนวงหนึ่งของตัวกรเองส่วนตัวที่เคยทำเอาไว้ตั้งนานแล้ว

คราวนี้เหมือนแบบพี่เป้เขาเห็นว่าทำมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่สักที

งั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดไซส์แหวนไหม
จะได้เอาแหวนวงนี้ไปแก้แล้วจะได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แอบมาวัดนิ้วนางข้างซ้าย เออ

เกือบโป๊ะเหมือนกัน เกือบไปแล้ว แบบ ดูโลกๆลนๆแบบมือ
สั่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มัน ตื่นเต้น ตื่นเต้นเออ

ก็เลยคิดว่าอาจจะลองเพื่อดูไซส์คร่าวๆไว้ก่อน

นี้ แต่ก็คิดไว้ว่าอาจจะมีขอหรือ เปล่าอะไรอย่างคือ คือก็

เตรียมเตรียมพร้อมทุกวันไหมคะ เตรียมสวยทุกวันไหม เตรียมสวยทุกวันไหม อะไรอย่างเงี้ย

คือ ตอนนั้นรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ไม่มี

ใช่ และและสำหรับน้องกรคิดว่าระยะเวลามันเร็วไปไหม โห

แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่มาตั้งนานแล้ว

ไม่มีนะครับ โอเคครับ เออ เออ โหอันนี้ตอบยากเลยมันเป็นเรื่องของ จิตใจเป็นเรื่อง คือตอนแรกก็ลำบากใจพอสมควร อืม
แต่ก็คือพอมาสัมผัสตัวตนจริงๆของพี่เป้มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เออ
แล้วพออยู่กันไปเรื่อยรู้สึกว่า เออ พอพอรู้สึกว่าก็เป็นรอยยิ้มให้เขาได้

เรียกว่าตอนนี้ เราข่มพี่ เป้ได้เต็มตัว ก็ ค่อย ๆเรียกว่าเราให้เกียรติกันแล้วกัน ให้เกียรติ
เออ แต่คือไม่ได้เป็นตามข่าวลือใช่ไหมว่าเออ ฟ้าแลบหรือเปล่าท้องหรือ เปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่นะ คะโอ้โหเรื่อง ท้อง เออ ท้องหรือ เปล่า อ๋อ เอออันอันนี้

คืออยากจะอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วผม plan ไว้
ว่าอยากจะมีน้องไวๆหลังจากที่ แต่งงาน อืม

ผมก็จดทะเบียนไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีงานแต่งอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะบอกกับพี่ๆสื่อทุกๆคนนะครับว่า

ทำไมถึงจดทะเบียน เออจดที่นู่น

อาทิตย์ มันคืออย่างนี้ครับเอ่อผมไปเล่นที่งานสามัคคีเฟสนะครับ ตั้งใจฟัง
ซึ่งเป็นงานของน้องๆนักศึกษาที่ลอนดอนนะครับ

ซึ่งเอ่อได้รับการสนับสนุนจากสถานทูตลอนดอนนะครับ

ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตอยู่ที่นั่นนะครับ
ทีนี้พอท่านมาปุ๊บเนี่ยท่านก็เลย

พอดีผมขอน้องกรแต่งงานก่อนที่ผมจะเล่นคอนเสิร์ตในหนึ่งวัน
นักศึกษาไทยที่นั่นเขาก็พูดกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ

เขาก็เลยคุยกันว่าเอ้ยวันนี้พี่เป้เขาจะขอแต่งงานขอแต่งงานนะ
มันก็ไปถึงหูของท่านทูตท่านทูตก็เลยด้วยความเมตตาของท่านนะครับ
ท่านก็เอ่อเรียกเข้าพบเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบห้า วันนั้น
เขาก็เรียกเข้าไปแล้วก็ไปบอกว่าเอ่อยินดีด้วยแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็เอ่อพอดีมันอยู่ในพื้นที่การดูแลคนไทยของท่านที่นั่น
แล้วก็เลยบอกว่าเออถ้าสมมติว่าไม่ติดอะไร ถ้าไม่มีถ้าไม่มีแบบเอออยากจะไปจดทะเบียนที่ไหนหรือ
อยากจะ plan ไว้แล้วว่าอยากจะไปจดที่เมืองไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ซึ่งผมก็ตกใจมากว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
เพราะว่าผมทราบดีว่าการที่จะจดทะเบียนหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่กิจของท่านทูต
ปกติแล้วมันมันมันมันเป็นเกี่ยวของนายทะเบียนชั้นอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบท่านทูตนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเกียรติต่อวงตระกูลเราอย่างมาก
เราก็เลยรู้สึกว่า ปลื้มใจแล้วก็ตกใจมาก
แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะพร้อมที่จะที่จะทำหรือเปล่า

แต่ท่านทูตก็เป็นคนพูดขึ้นมาเองบอกว่าเรื่องเรื่องเอกสารอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดสมมติว่า ตัดสินใจที่จะจดทะเบียนที่นี่
ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะดูจะดูจะมีส่งส่งคนมาดูให้นะครับ
แล้วสุดท้ายก็ใช้เวลาตัดสินใจกันประมาณคืนหนึ่ง
ใช่ค่ะก็กลับไปจากคอนเสิร์ตวันนั้นก็นั่งคุยกัน
แล้วก็มาตกลงว่าโอเคงั้นก็จดที่นี่เลย

อันนี้มันมีผลบังคับทางกฎหมายในไทยด้วยไหม

แล้วก็เออจริงๆแล้วคือที่มันที่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า

มีคนช่วยทำเอกสารค่อนข้างเยอะมากนะครับผม

ที่อยู่ที่นั่นที่ดูแลเราทั้งพี่ๆที่สถานทูตนะครับ
พี่ๆที่สามัคคีแล้วก็หลายๆคนที่ทำให้เรามีวันนี้ได้
อย่างหนึ่งท่านทูตบอกด้วยว่าเป็นเราเป็นคู่แรกที่ท่าน

ถือความกรุณาของเราแล้วก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลของเราอย่างมากนะครับ
แล้วก็เอ่อพอพอมีโอกาสแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจที่จะคว้าไว้
น้องกรก็เลยไม่รอเลยก็เลยโทรหาป๊าป๊ามาม้าเลยใช่

เพราะว่าท่านก็บอกว่าให้ตัดสินใจเองได้เลยเพราะว่าโตแล้ว

ตอนนี้ ใช่ครับ มันมันมีเอกสารไม่เรียบร้อยเสียดายมากวันนี้ผมรีบออกมา ก็ทำจบแล้ว ใช่

เอกสารก็ต้องส่งตามกลับไปไหมคะที่ เป็นที่ยังขาดหมายถึง ว่าที่ ไม่ ได้กลับมาเลยครับ ได้อ่า ได้กลับมาเลย
ใช่ครับมาเออแต่แต่จริงๆแล้วคือตรงนั้นมันครบเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เหมือนทางสถานทูตจัดการให้ทุกอย่างหมดเลย ค่ะ ทางกรก็ คือส่ง แค่บัตร ประชาชนกับ พาสปอร์ต อ๋อก็คือ อนุมัติ สถานทูต รองรับให้แล้ว

อันนี้คือน้องกรเปลี่ยนนามสกุลด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
คือพอวันที่จะจดทะเบียนเนี่ย
ท่านทูตก็มีดูฤกษ์ไว้ให้เราด้วย

สิบเก้า นาที ใช่ สี่สิบเก้านาทีค่ะใช่ ของเวลาที่โน่น

คือทางทางทางทีมที่สถานทูตก็ได้โทรมาบอกว่า

ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะได้พิมพ์แล้วก็ปริ้นออกมาให้เลย
ตั้งแต่ตั้งแต่นางเป็นตั้งแต่นางสาวเป็น นางอะไรเงี้ยครับเป็นนางชาย
แล้วก็นามสกุลก็เลยโทรกลับไปหาที่บ้าน
พอดีว่าป๊าป๊าบอกว่าก็ให้ตัดสินใจเองอีกยังไงก็ได้
เขาก็ตัดสินใจเองไม่ได้อีกก็เลยทักไปหาพี่หมอดู

ค่ะทักไปหาพี่หมอดูที่ที่ดูประจำอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาก็บอกว่าเออยังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนนามสกุลก่อนเนี่ยไปค้ำเจริญราษฎร์เอาไว้
ก็จะได้ support กันไปเดี๋ยวรอมีลูกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า

ดวงอีกทีนึง เชื่อเชื่อหมอดู เปลี่ยนน้ำไหมคะหรือเป็น
ตอนนี้ยังเป็นนางสาวอยู่ค่ะเดี๋ยวรอมีน้องแล้ว ค่อยว่าอ่าใช่ที

ใช่เดี๋ยวดูอีกทีนึง แล้วแล้วงานแต่ง คะ มี แผนยังไง งานแต่ง ยังไงบ้างคะ เมื่อไหร่
จริงแล้วตอนแรก plan ไว้ว่าจะเป็นต้นปีหน้า แต่บังเอิญว่าหม่าม้าไปดูดวงมาอีกแล้ว
คือจริงๆที่บ้านก็เป็นคนจีนก็จะถือค่อนค่อนข้างถือมากๆเรื่องชงปีชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เลยมีคุยกันไว้ว่าถ้าดูฤกษ์ก็คงเป็นปลายปีนี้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

เราจะได้ดูแลกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็น่าจะมี plan ไว้แต่คิดว่าน่าจะ
คร่าวๆก่อนที่คิดไว้น่าจะเป็นประมาณปลาย

ถูกต้องนิดนึงครับ อืม แปลว่าคือ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ชีวิต แบบ สามี ภรรยากัน ก็ไม่ได้นะคำนวณรู้ป่ะ เก้า เดือนเลยนะเพิ่งเริ่มครับเพิ่ง เริ่ม ก็จด ทะเบียนแล้วก็ อันนี้คืออยู่ ด้วยกันไหมหรือว่า อยู่ด้วยกันแล้ว ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มจะเข้ามาครับ
เริ่มจะเข้ามา แต่ก่อนนี่คือจะมีแบบถ่ายรายการถ่ายอะไรด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็แวบ

พอได้มาใช้แบบสถานะสามีภรรยากันแล้ว ผม

มันดูเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบ
มันมีความอบอุ่นมากขึ้น
แล้วก็เวลาจะทำอะไรมีคนช่วยคิด
เวลาจะทำผิดพลาดมีคนช่วยติช่วยเตือน
ก็ทำให้ชีวิตมันสมบูรณ์แบบมากขึ้น
เขาอาจจะเรียกว่าชีวิตคู่มั้งครับ
กรล่ะคะต้องปรับตัวอะไรไหมคะ ตื่นเช้ามา เป็นจริงๆก็เหมือนนอนกร

อยู่หรือเปล่านอนก่อน โอเคโทษ
ก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเกรง
หรือว่าจะต้องปรับอะไรเยอะค่ะก็

แล้วก็ตรงไหนที่เราอยากจะปรับหรืออยากจะให้เขาปรับอย่างเงี้ย
กันไปเรื่อย ครับ อะไรที่ในตัวเป้ตั้งแต่มีกรแล้วเปลี่ยน

เยอะมากเลยนะคะ เยอะมาก โอ้

จริงๆแล้วผมผมรู้สึกว่าผมใจเย็นลง มากๆ
แล้วก็ มองถึงอนาคตมากขึ้นนะครับมีมีแผนในทุกๆเรื่องมากขึ้น
รู้สึกว่า ใช้ชีวิตทุกๆวันแบบปลอดภัยมากขึ้น
เพราะรู้สึกว่ามีใครบางคนที่เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วอะไร

ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เอ่อเราทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อครอบครัว
แล้วก็ทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อเขาอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วอีกไม่นานเราคงจะต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเล็กของเราอีกอะไร
ก็เลยทำให้ตอนนี้การใช้ชีวิตของเราจะปลอดภัยมากขึ้น
นะครับ แล้วก็เลิกเลิกหลายเรื่องมากเลยครับ
เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ ปาร์ตี้น้อยลงมาก อืม ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานเยอะขึ้นเก็บตังค์อะไรเงี้ย
ออกกำลังกายใช่ครับ ออกกำลังกายเยอะมากตอนนี้อืม
แล้วก็รู้สึกว่ารักชีวิตตัวเองมากขึ้นมากเลย
อยากใช้ชีวิตให้อยู่กับอยู่กับเขาไปนาน
นานเลยครับ ขอโทษนะคือเรียกว่าถอดเขี้ยวเล็บจากที่เมื่อก่อน
เคยมีเขี้ยวด้วยเหรอครับ เดี๋ยวเราจะหัวเราะ อ๋อไม่ไม่เป็นจ
จริงๆเป็นแมวมานานแล้วครับ เออเชื่อมานานแล้วเนาะ
แมวมานานแล้วมันอาจจะมีข่วนบ้างเป็นรอยเล็กๆน้อยๆก็

แล้วที่เขา say yes จริงๆก็ปกติเลยเนาะ

ถ้าเกิดหนูขออะไรได้อย่างหนึ่งหนูอยากจะขออะไร
ขอให้มีความสุขในทุกๆวันไปเรื่อยๆ
แค่นี้เองเหรอ แค่เนี้ยนะ รู้รู้ไหมอยากจะขออะไร ใช่ ใช่ ค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับแค่นี้เองไม่มีอะไร

ขออะไรก็ต้องทำครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าดื้อ
อย่างกรเองอะคะพอเขาเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อเราขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง ก็
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องไป หนักใจกับเรื่องอะไรเยอะ
อย่างหนึ่งทำให้กรมั่นใจในตัวเขาได้เร็ว
แล้วก็รู้สึกปลอดภัยอยู่ตลอดเวลามีความมั่นคงในชีวิตคู่อย่างเงี้ยค่ะ
เราไปโฟกัสเรื่องการทำงานการช่วยกันเก็บเงินสร้างครอบครัวแบบนั้นมากกว่า

ก็ ทุกอย่างที่เป็นพี่เป้ตอนนี้โอเคหมดแล้ว โอเค แล้ว
ขออย่าเปลี่ยนไป ขอ
ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ โอ้โห
แค่ไม่เปลี่ยนไปไม่พอต้องดีขึ้นด้วยครับครับได้
จะได้เป็นพ่อที่ดีของลูกในอนาคต
เออเต้มีคำสัญญาอะไรกับน้องไหมคะอยากจะบอกอะไรไหม เออ

คำพูดมันไม่สำคัญเท่าการกระทำ
แต่สุดท้ายแล้วการกระทำต้องนำด้วยคำพูด

ผมจะพยายามดูแล น้องให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างทุ่มเททุกอย่าง

และอบอุ่นที่สุดเท่าที่จะทำได้

ในลักษณะหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้นะครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะอันนี้พิเศษแหวนนิดนึงนะคะ